ทีนี้สรุปแบบนี้นะคะเรื่องใหญ่เนี่ยนอกจากตัวเลขที่เราต้องติดตาม
รายวันแล้วสำหรับโควิด สิบเก้า เรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนแล้วนะคะ
อย่างบำราชนาราดูนเขาก็จะได้รับการจัดสรรโคต้าถูกไหมคะว่า
ท่านจะได้รับวัคซีนจำนวนเท่านี้
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไปลงทะเบียน
ที่จะฉีดวัคซีนกับสถาบันบำราชนราดูน

จู่สถาบันบำราชนราดูล
บอกว่าเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไป

อย่างที่สถาบันบำราชนราดูนนะคะ
นี่อยู่ในสังกัดของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
เขาประกาศขอเลื่อนการนัดฉีดวัคซีน
สำหรับคนที่จองไว้จากเดือนมิถุนายนไปเป็นเดือนกรกฎาคม
เพราะไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนในช่วงเดือนมิถุนายน
เนี่ยประเด็นนี้ อยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ เป็นสถาบันบำราศนราดูรนะ
เอาล่ะคุณผู้ชมพอมันมีข้อความแบบนี้ออกมา
แต่ล่าสุดมันมีคำชี้แจงออกมาแล้วจากทางสถาบัน

ผู้ที่ได้รับนัดหมายฉีดวัคซีนกับทางสถาบันบำราชนราดูล
จะได้รับการฉีดวัคซีนตามกำหนดการเดิมที่มีการนัดหมายไว้
แพทย์กิติพงศ์สัญชาติวิรุณนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันบำราศนราดูรท่านออกมาชี้แจงเรื่องนี้เรียนไปช้าๆชัดๆนะคะไอ้ประกาศเมื่อสักครู่ที่ท่านได้เห็นน่ะที่บอกว่ามีการเลื่อนนะคะ
จากเดือนมิถุนายนไปเป็นกรกฎาคมเนี่ย
ท่านบอกว่าการออกประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีน
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา

ท่านบอกว่าเป็นเพราะความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
ของผู้ปฏิบัติงานของสถาบันเอง ฮะ

ฮะ อืม
เป็นความเข้าใจคาดเคลื่อนของผู้ปฏิบัติงาน
ดิฉันไฮไลท์อีกรอบหนึ่งนะคะ ครับ
นายแพทย์กิติพงศ์สัญชาติวิรุณ
ผู้อำนวยการสถาบันบำราชนราดูลบอกว่า
ที่บอกว่าให้เลื่อนการฉีดวัคซีน

เป็นเพราะความเข้าใจคลาดเคลื่อนของการปฏิบัติงาน
ของผู้ปฏิบัติงานของสถาบันเอง
ซึ่งได้ประกาศใหม่แก้ไขให้ถูกต้องแล้ว

โดยทางสถาบันไม่ทราบว่าจะได้วัคซีนตัวไหนมา

ถ้าบอกว่าผู้ปฏิบัติเข้าใจคลาดเคลื่อน

พระสถาบันบำราชนราดูน

ในฐานะที่พวกเราต้องสื่อสารข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง

นะฮะเราก็เราก็ไม่อยากให้ข้อมูลมันเกิดความสับสน
คือเรื่องนี้นักข่าวไปถามคุณอนุทินเหมือนกัน

สุดท้ายแล้วไอ้วัคซีนที่บอกว่าจะมาเดือนมิถุนายน

คาดเคลื่อนเดี๋ยวผมจะเรียกคนนั้นอะ

สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมามิถุนายน

ค่ะคืออยากจะบอกว่าในฐานะที่เรียนทักษะนิเทศศาสตร์มา
แล้วก็เรียนเรื่องของการหลักการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย
เรื่องของการสื่อสารการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ย

และที่จะมีต่อการยอมฉีดวัคซีนนะ
น้องปุ้ยพูดอย่างนี้ต้องเข้าใจน้องปุ้ยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะปรับเปลี่ยนได้เปลี่ยนแปลงได้
ตามความเหมาะสมของสถานการณ์
แต่ต้องไม่ผิดพลาดซ้ำซากเพราะประชาชนใจแกว่งฮะ
เขาเรียกว่าการสื่อสารในภาวะวิกฤต
ต้องแม่นยำให้มากที่สุดเลย
นี่ถ้าเกิดว่าหลักการบริหาร

นี่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพี่อันนี้พี่น่าจะยิ้มได้
นี่ค่ะให้ราชวิทยาลัยจุฬาพรนำเข้าวัคซีนได้เอง
เออยิ้มได้ ยิ้มได้จริง อันนี้พี่ยิ้มได้ไหม ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะคะได้มีการเผยแพร่ประกาศ
ของราชวิทยาลัยจุฬาพรนะคะ
สรุปใจความสำคัญคือฉันเอามาแบบสรุปสรุปนะ
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ให้สำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มีหน้าที่และอำนาจ
สามารถจัดหาผลิตขายหรือนำเข้าหรือขออนุญาต
และออกใบอนุญาตการขึ้นทะเบียนยา วัคซีน เวชภัณฑ์
ปกรณ์ทางการแพทย์และสิ่งอื่นที่จำเป็น
และเกี่ยวข้องทั้งในและต่างประเทศ
โดยยาวัคซีนเวชพันธ์อุปกรณ์ทางการแพทย์อื่น
ที่ราชวิทยาลัยจุฬาพรจัดหามา
เป็นทรัพย์สินของทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ให้ใช้ประโยชน์ในการบริหารทางการแพทย์สาธารณสุข
ไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดีทั้งปวงตามมาตรา สิบเจ็ด
มีผลตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป

แปลว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สามารถนำเข้าวัคซีนได้เอง
โดยไม่ต้องมีผลต่อเนื่องผลเกี่ยวพันธุ์ผมผูกพันกับสบคหรือรัฐบาล
นั่นแปลว่าเราจะมีโอกาสในชีวิตมากขึ้น
ตามรายงานข่าวบอกว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์

ซึ่งซีโนฟาร์มก็มาจากจีนเหมือนกัน
เขาให้การรับรองแล้ว
เส้นใต้ว่านำเข้าได้ทุกยี่ห้อ

น่าจะมีการเจรจาล็อตแรกสำหรับซิโนฟาร์ม

ส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับคนกรุงเทพนะคะวันนี้เที่ยงยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ท่านสามารถเข้าไปลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีน
และยังสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังค์ได้ด้วย

สำหรับคนที่เคยร่วมโครงการของรัฐบาลเช่นคนละครึ่ง
เราชนะแล้วก็ไปลงทะเบียนที่ร้านสะดวกซื้อ
สาขาในกรุงเทพได้ด้วยทั้งสามช่องทาง
เฉพาะคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ
ลงทะเบียนได้แล้วจะเริ่มฉีดวัคซีนได้
คือเดือนหน้าเจ็ดมิถุนายนนะคะ
ใน ยี่สิบห้า สถานที่ที่ทางกรุงเทพเขาจัดไว้ให้นะคะ
นอกจากสถานพยาบาลแล้ว
ยังมีสถานที่อื่นตามห้างต่างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็ย้ำว่าจะเป็นคนที่อยู่ในกรุงเทพเท่านั้น
อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีแล้วไม่ใช่เจ็ด โรคกลุ่มเสี่ยง

ไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มแรกสิบหกล้านคน

เพราะตอนนี้ช่องทางมันเยอะเหลือเกิน